ไปต่อที่จังหวัดบุรีรำนะฮะมีไปพบผู้ชายคนหนึ่ง
นอนเสียชีวิตอยู่ที่หน้าร้านขายรถจักรยานยนต์นะฮะเบื้องต้น
เพราะว่าเป็นคนเร่ร่อนคาดว่าจะดื่มเหล้าจนเมาแล้วก็นอนตากฝน
ช็อกเสียชีวิตคาที่แบบนี้แหละครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ตำรวจภูทรเมืองบุรีรำได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าไปเจอศพผู้ชายอยู่นะฮะ
นอนเสียชีวิตอยู่หน้าร้านขายรถจักรยานยนต์ริมถนนรมบุรีครับ
เทศบาลเมืองบุรีรำก็ประสานแพทย์เวร
กู้ภัยเข้าไปตรวจสอบรวมทั้งตำรวจด้วยในจุดเกิดเหตุก็ไปพบผู้ชายคนนี้แหละครับ
นอนเสียชีวิตอยู่ไม่ทราบชื่อไม่ทราบนามสกุลอายุสักประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปี
สภาพศพมีเลือดไหลออกทางจมูกครับ
ตามร่างกายซีดเสื้อผ้าก็เปียกใกล้กันมีกระเป๋าอยู่หนึ่งใบแล้วก็รองเท้าแตะตกอยู่แบบนี้นะครับ
นางสาวอนุชตาด่านวันดีอายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นพนักงานร้านขายรถจักรยานยนต์จุดเกิดเหตุ
เขาบอกว่า ขณะเดินทางมาทำงานนะแล้วก็จะไปเปิดประตูหน้าร้าน
ไปพบคนเมานอนอยู่หน้าร้านนอนหลับอยู่แบบนี้แหละครับ
หลับอยู่หน้าร้านแต่พอเข้าไปดูอ้าวมีเลือดไหลเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ออกทางจมูกทางปากก็รีบวิ่งไปบอกชาวบ้านให้ไปช่วยดู
แล้วก็ไปแจ้งจำรวจสุดท้ายมาเจอว่าเขาเสียชีวิตแล้ว
ส่วนชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าเนี่ยคนนี้เป็นคนเร่ร่อน
เคยเห็นเดินขอเงินไปมาอยู่แถวนี้แหละนะไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
เป็นคนเร่ร่อนนะฮะตำรวจเองก็บอกว่าจากการชนสูตรตามร่างกาย
พบร่องรอยบาดแผลการถูกทำร้ายเบื้องต้นคาดว่าน่าจะดื่มสุราจนเมา
แล้วก็ไปนอนตากฝนทำให้มันช็อกคุณผู้ชมช็อกจนเสียชีวิตเลย
ตำรวจก็จะมีการส่งศพให้กับแพทย์ไปผ่าเพื่อชนสูตรอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็จะประกาศติดตามหาญาติรับศพไปบำเพ็ญกุศลต่อไปนะครับ